คุณผู้ชมจำคดีนี้ได้ไหมคะเด็กชายวัยสิบสองขวบน้องโตมี่ค่ะ
นั่งมาที่รถกับคุณพ่อแล้วอยู่อยู่มีกระสุนสาดมาจากไหน
ไม่รู้เข้ามาที่รถของเขากระสุนเจาะเข้าหัวน้อง
น้องอาการโคม่าแล้วน้องเสียชีวิตเลยนะคะ
ตำรวจสืบสาวไปปรากฏว่าไปเจอว่าคนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุเพราะว่าเปิดไฟขอทางแล้วรถพ่อน้องไม่ยอมให้ทาง
สาดกระสุนเข้าไปแต่พอตรวจลึกไปอีก
ปรากฏว่าคนร้ายสองคนที่เป็นพี่น้องกันไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่ธรรมดายังไงไปดูในเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้กันค่ะ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม น้องโตมี่เด็กชายโพคินดีผิววัย สิบสอง ปี
ถูกกระสุนปริศนายิงขณะอยู่ในรถกับครอบครัว
บนถนนสายเอเชียอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผ่านไปเจ็ดวันแพทย์สุดยื้อชีวิต
น้องโตมี่จากไปอย่างสงบ

สาดกระสุนนับสิบนัดใส่รถเก๋งโตโยต้ายาริส
คมกระสุนพุ่งใส่ศีรษะน้องโตมี่อาการโคม่า
จนเย็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน

สร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัว
เพราะไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ปฏิบัติการไล่ล่ามือยิงเริ่มขึ้นทันที
ผลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่ปรึกษาส
สิบในขณะนั้นนำทัพชุดสืบสวน
ปูพรมลงพื้นที่แกะรอยมือยิง
ปลอกกระสุนตรวจพิสูจน์
จนได้เบาะแสจากปลอกกระสุนปืน
ที่วัยรุ่นยิงขึ้นฟ้าวันลอยกระทง
กลางชุมชนวัดไผ่เขียวห่างจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับกระสุนที่ใช้ยิงน้องโตมี่
พบว่ายิงมาจากปืนกระบอกเดียวกัน
นำไปสู่การตามล่าตัวโจ๊กและจิ๊บ
สองพี่น้องขาใหญ่อาศัยอยู่ในชุมชนไผ่เขียว
อำเภอบางปะอินหลังก่อเหตุทั้งคู่ยังย่ามใจ
วนเวียนอยู่ในพื้นที่กบด่านที่แมนชั่นในอำเภออุทัย
กระทั่งสิบเอ็ดธันวาคมวันเดียวกับน้องโตมี่สิ้นลมหายใจ
โจ๊ก ชาญชัยประสงค์ศิลป์มือยิงถูกวิสามัญฆาตกรรม
หลังเปิดฉากยิงสู้ตำรวจขณะเข้าจับกลุ่ม
ขณะที่จิ๊บนบพลประสงค์สินหลบหนีไปได้
ค้นห้องพักพบปืนถึงสิบเก้ากระบอก
ยาบ้าไอซ์และเงินสดนับล้านบาท

จนมุมตำรวจในห้องพักพื้นที่อำเภอบางปะอิน
สารภาพร่วมกับพี่ชายยิงใส่รถน้องโตมี่
วันเกิดเหตุเขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
โดยมีโจ๊กพี่ชายนั่งซ้อนท้าย
ขณะขี่อยู่เลนกลางจะเบี่ยงไปเลนขวา
เปิดไฟขอทางอ้างว่ารถของน้องโตมี่ไม่ยอมให้ทาง
จึงขี่รถไล่ตามก่อนลั่นกระสุนปืนใส่นับสิบนัด
โดยที่ไม่รู้เลยว่าในรถมีเด็กอยู่
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คดีสิ้นสุด
สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
จำคุกจิ๊บไผ่เขียว ยี่สิบห้า ปี
สองพี่น้องผันตัวจากผู้เสพยาเสพติด
เป็นเด็กเดินยาจนก้าวเป็นเอเย่น
พฤติกรรมเหิมเกลิมไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ไล่ยิงรถบนถนนสายเอเชียมาแล้วถึงเจ็ดครั้ง
และครั้งนี้พวกเขาทำให้เด็กชายวัยเพียงสิบสองปี
ต้องมาเสียชีวิตเพียงเพราะความอหังการ
แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นความตายและคุกตาราง